กันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันก่อน
เพราะว่ามีข่าวมาในหลายสัปดาห์ว่าตอนนี้กำลังจะเซ็น

เมื่อวานนี้คนที่เป็นตัวเต็งเนี่ยมาโผล่ในเกมไทยลีกด้วย
ก็บอกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เก็บไว้รอเซ็นสัญญา
ถามหน่อยถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่กุญสือทีมชาติไทยเนี่ย
ตัวแทนของสมาคมจะต้องเดินทางไปดูแลหรือเปล่า

ก็อยากได้นะครับพอคนไหนมาแรกดีหมดแล้ว

อันนี้ดีจริงเพราะว่าเราเพิ่งเห็นการทำงานที่ เกิดขึ้นล่าสุดในบอลโลก

คราวนี้ข่าวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับไปร่วมงานแถลงข่าวตามรอยเจกับฮิเดมิสึ ที่สยามพารากอนนะครับคราวนี้เนี่ย นักข่าวบอกไปรอบอกโอ้โหจบงานแล้วเนี่ยนายกสมาคมบอกขอล็อกคิวคนแรกเลย ครับ
พูดถึงทางอากิระนิชิโนหน่อยนะครับซึ่งนิชิโนเนี่ยเป็นอดีต
ประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นนะครับ
ก็เป็นอดีตกุญสือทีมชาติญี่ปุ่นในชุดบอลโลกล่าสุดเนี่ย
ที่รัสเซีย เมื่อวานที่คุณชนะบอกเดินทางไปชมเกมคู่แบงคอก
เสมอกับสุโขทัยไปนะครับโอ้โหนักข่าวของญี่ปุ่นเนี่ย
เดินทางไปเยอะมากนะเยอะกว่านักข่าวไทยเมื่อวาน
ฉะนั้นคุณเชื่อผมเถอะว่าถ้านักข่าวญี่ปุ่นเขาไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าคุมทีมชาติไทยจริงเขาไม่เดินทางเสียค่าตัวหรอกครับ
นอกจากนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่า
ไม่ปฏิเสธว่ากุญสือที่ทางสมาคมกำลังเจรจาเนี่ยใช่นิชิโนจริงหรือไม่
แต่อย่างที่คุณวรปัตรบอก มันเหลือคนเดียวตอนนี้ ใช่ไหม
มันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับแต่ยังไงซะ
ก็ต้องรอยืนยันคอนเฟิร์มรอทางสมาคมเขาคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าทางคุณสมยศเนี่ยก็บอกแล้วมันเหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ
คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็ผิดพลาดได้เพราะยังไม่ได้เซ็นไงเนี่ย ครับ
แต่ถ้ามาจริงก็จะเป็นกุญสือที่เป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ครับไม่เคยมี แล้วก็เป็นกุญสือญี่ปุ่นที่มีโปรไฟล์สูงด้วยนะครับ
ก็ผ่านถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบน่าจะผ่านต่อได้ด้วย

แล้วเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องของผลงานนะครับ
อย่างไรก็ตามทางสมาคมนั้นยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างที่ผมบอกไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาคาดกันนะครับว่าในสัปดาห์หน้าที่กำลังจะเปิดเผยกันต่อวันจันทร์เนี่ย
น่าจะมีความขึ้นหน้าเรื่องนี้ชัดเจนแล้วล่ะ
นิชิโนเนี่ย ไม่ใช่เราเพิ่งติดต่อเขานะครับ
เราติดต่อเข้ามาเป็นปีแล้วติดต่อเข้ามาเป็นปีแล้ว
แต่เขายังมีภารกิจกับงานเก่าของเขาอยู่
ก็ถ้านิชิโนมาความเป็นไปได้ก็
ผมอย่างที่เคยบอกนะครับขอกั๊กไว้หนึ่งเปอร์เซ็น

อุบิเหตุขึ้นมาเพราะมันเคยเกิด
ตราบใดที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากัน
มันก็ยังไม่จบดีนะครับ
ฟังท่านสมยศพูดแล้วนะก็นึกย้อนไปนะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีกุญสือที่เป็นเต็งมาบอกว่า
การเซ็นสัญญาหัวหน้าภูมิสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็เหมือน
ซื้อลอตเตอรี่ ถ้าเป็นนิชิโนะผมขอเปรียบเตยว่าก็เป็นลอตเตอรี่ที่เป็นเลขเต็ง

คือมีโอกาสสูงนะครับที่จะใช่เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ส่งทีมข่าวไป
คุณวิรวิทย์นะครับจึงมีโอกาสได้คุยกับนิชิโนด้วย
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะมาคุมทีมชาติเนี่ยเราก็คงไม่เดินทางไปเหมือนกัน
อันนี้นายกก็ตอบดีนะครับนายกก็บอกนะครับว่าคือปัจจุบันเนี่ยการทำทีมมันคล้ายกันนะครับ
เด็กในรุ่นอายุเนี่ยคือหลายคนติดชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงต้องคุยกับตัวนิชิโน
หรือบอกนิชโนไม่ได้สิต้องบอกว่าคุยกับ โค้ชคนใหม่ ว่าจะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ
เขาเห็นอย่างไรว่าถ้าคนเดียวเนี่ยคุมทั้งสองชุดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าทั้งสองชุดมันก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
คือบางประเทศเขาก็ทำแบบนี้แต่บางประเทศเขาก็ทำอีกแบบหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความเหมาะสม
ส่วนสื่อต่างประเทศนะครับก็ได้มีการคาดการณ์ถึงดิวนี้อาจจะเป็นดิวที่มีมูลค่าสูงที่สุด
ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยในการจ้างเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับ
ไซต์เวียดนามฟุตบอลนะครับเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ
ที่กุญสือรายนี้ถ้าเกิดว่าเซ็นนิชิโนจริง ๆ จะมีรายได้นะครับสำหรับนิชิโนในการคุมทีมชาติไทย
จะอยู่ที่สักประมาณ แปดหมื่น เหรียญสหรัฐดอลลาร์ต่อเดือนคิดเป็นเงินไทยก็คือ สองจุดเจ็ด ล้านบาท
ก็แพงที่สุดนะเท่าที่เราเคยจ้างมาเพราะว่าเท่าที่เปิดเผยรายได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือโคสิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองก็คือสองล้านสี่แสนบาทต่อเดือนนะครับแต่ว่าสื่อในอาเซียนเขาไม่ได้เชื่อราคานี้
แล้วมีข่าวว่าสมาคมเราเนี่ยไปต่อเขาเหลือเจ็ดล้านแต่คราวนี้เนี่ยเจ็ดล้านมันก็ยังสูงอยู่แต่ไม่รู้ยังไงก็ตาม
เดินทางมาดูเนี่ยราคาเท่าไหร่ไม่สำคัญแล้วขอให้ทำมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ
คาดว่าจะนี่แหละครับในการไปชมเกมครั้งนี้ผู้สื่อข่าวคงตามกันไปอีกเพียบล่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็การเปิดตัวก็สัปดาห์หน้านะครับลุ้นกันนะครับจะวันเป็นวันไหน
ส่วนอีกหนึ่งงานนะครับขอพูดถึงหน่อยละกันนะครับในงานที่ได้ข่าวจากท่านสมยศเนี่ยก็คืองานตามรอยเจกับอิเดมิสึนะครับเป็นการจัดกันระหว่าง
ที่ญี่ปุ่นยี่กรเขาดูดีนะครับดูตัวใหญ่อ้วนปับเลยนะครับก็ไปติดตามภารกิจของเจชนะทิพย์ที่ซัปโปรโลครับ
แล้วเขาคัดเด็กเนี่ยเขาคัดเด็กที่มีความสามารถเหมือนเจชนะทิพย์คือต้องเตะทั้งสองเท้านะ
พาไปดูนะครับเจใช้ชีวิตที่ซัปโปโรคือไม่ได้ให้ดูว่าเจเก่งไงแต่ดูว่าเจมีระเบียบวินัยยังไง
เอากลับมาสร้างแรงบันดาลใจ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ก็โครงการนี้ครับหนึ่งเดือนเต็มเฟ้นหากันมานะครับ
ทีมงานคัดเลือกเนี่ยคนสำคัญเลยก็คือคุณพ่อเจ คุณพ่อกล้องภพนี่เป็นหนึ่งในทีมคัดเลือกที่ ถูกต้อง
ถือว่ามีโอกาสในการฟันทงครั้งสำคัญ
แล้วก็มีทีมงานของพี่ตุ๊กเปียพงผิวอ่อนนะครับ

ถือเป็นโครงการดีที่น่าสนใจนะครับ
เผื่อเราว่าจะมีเมซิเจคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ตามมา